เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของภัยแรงกันก่อน
เพราะว่าที่จังหวัดเลยก็วางมาตรการแก้ปัญหาภัยแรง
มั่นใจว่าจะสามารถผ่านวิกฤตภัยแรงไปได้

อุทัยธานีตอนนี้ก็วิกฤตหนักเหมือนกันนะครับ
ออกเตือนเกษตรกรเตรียมวางแผนการใช้น้ำ
เพื่อป้องกันความเสียหายต่อผลิตผล
หลังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทับสลาวน้อยลงนะครับ
ปริมาณน้ำที่กักเก็บน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำทับสลาว

อย่างที่เห็นนี่แหละครับมีปริมาณลดน้อยลง
ล่าสุดมีปริมาณกักเก็บไม่ถึงร้อยละสี่สิบของความจุอ่าง
ซึ่งจะมีความจุกักเก็บ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาทเมตรนะครับ
ถือว่าระดับน้ำต่ำเมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีที่ผ่านมา
คือปีที่ผ่านมาช่วงนี้กุมภามีนาน้ำยังสูงกว่านี้เลยคุณ
แต่ปีนี้น้ำน้อยจริงนะครับ
เนื่องจากมีปริมาณฝนตกในพื้นที่ปีที่ผ่านมาน้อย
แล้วก็ถือว่าเป็นฝนทิ้งช่วง
ดังนั้นขอให้พี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ
เตรียมการวางแผนการใช้น้ำเพื่อป้องกันความเสียหายต่อผลผลิต
ต้องไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยทดแทน
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
สำหรับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทับสลา
ตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์แห่งนี้
ปัจจุบันมีปริมาณมีปริมาตรน้ำกักเก็บ สี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร

แต่ว่ามีปริมาณน้ำใช้การได้จริงเพียง ยี่สิบสอง ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าร้อยละสิบห้านั่นเองนะครับ
เมื่อหักลบกับปริมาณน้ำต้นทุนแล้วนะครับ

ถูกกักไว้เพื่อการอุปโภคบริโภค
แล้วก็ไว้รักษาความแข็งแรงของอ่าง

แต่ว่าเรื่องของการส่งน้ำให้พี่น้องเกษตรกร

ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรแล้วครับ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
ตรงนี้ก็ประสบปัญหาภัยแรงเหมือนกันค่ะ

ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศ
แหล่งน้ำธรรมชาติภายในหมู่บ้านเนี่ยแห้งขอดไปนะคะ
ประชาชนตอนนี้เดือดร้อนกว่าเจ็ดร้อยคนแล้ว
เพราะว่าสภาพอากาศช่วงปีนี้เนี่ยค่อนข้างร้อนจัดค่ะ

ทำให้น้ำในโอ่งใหญ่ที่ชาวบ้านเขากักเก็บเอาไว้อุปโภคบริโภค

ทหารกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสอง
ก็ต้องนำน้ำปลาปลาสะอาดที่ดื่มได้
ที่ขอรับสนับสนุนจากการประปาส่วนภูมิภาคอำเภออรัญญประเทศ
แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ

ว่าราชการจังหวัดเลยผู้ว่าชัยวัดชื่นโกสุม
เปิดเผยว่าภัยแรงจังหวัดเลยถือว่ายังไม่วิกฤต
แต่ได้เตรียมมาตรการป้องกันเอาไว้แล้ว
โดยได้บูรณาการร่วมกันทุกฝ่าย
จัดเตรียมน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
แล้วก็เตรียมรถบรรทุกน้ำหนึ่งร้อยคัน
เพื่อแจกจ่ายน้ำไปยังพื้นที่ขาดแคลนไว้อย่างเพียงพอ

โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สิบสี่ แห่งของจังหวัด
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับ
รวมถึงขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรแหละนะครับ
ให้ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
ในการทดแทนครั้งนี้นะครับ